การเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่พระบรมมหาราชวัง
ใช้เส้นทางจากโรงพยาบาลสิริราช เข้าถนนอรุณอมรินทร์ขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์
ลงสะพานอรุณอมรินทร์ผ่านแยกอรุณอมรินทร์
เลี้ยวขวาขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
เลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนิน ผ่านท้องสนามหลวง
และเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน เข้าประตูวิเศษชัยศรีสู่พระบรมมหาราชวัง